ด้วยความว่าคู่นี้ไงน่ารักไปซะหมดนะคะ
อย่าอิจฉาขนาดนั้นไม่เอาเขามีความรักกันไม่เอาไม่เอา

แฟนคลับเขาก็ฟินกันทั้งคู่เนี่ยต่างส่งของขวัญแทนใจให้กันด้วย
ฝ่ายหญิงเบลล่าของดิฉันนะคุณส่งลูกโป่งรูปรอยยิ้มไปให้ค่ะให้พี่เวีย
ส่วนไปดูในอินสตราแกรมเบลล่าอ้าวเบลล่าก็ถือดอกไม้ช่อโตวะสีแดงนะคะ
ก็แสดงว่าฝ่ายชายเนี่ยก็ส่งมาให้เหมือนกันเพราะว่าเบลล่าก็แท็กพี่เวียเหมือนกัน
พวกเรารวมไปถึงชาวเน็ตทั้งหลายนะคะที่ฉันขอบอกเลยว่าอยากรู้แหละว่าทั้งคู่เนี่ย
เขาส่งกันให้เนื่องในโอกาสพิเศษอะไรจะใช่วันครบรอบที่คบกันของเขาทั้งคู่หรือเปล่า
ไปฟังที่มาที่ไปของลูกโป่งแล้วก็ดอกไม้กันเลยค่ะ
ก็เนี่ยครับปีใหม่ครับคริสต์มัสอะไรอย่างนี้ครับ
คือเห็นว่าแบบอยู่แบบใกล้เทศกาลแล้วอะไรอย่างนี้
เลยคุยกันว่าเอ๊ะเรามาแลกของเล่นกันไหมอะไรอย่างนี้
วันเป็นวันที่ดีอยู่แล้วครับคือไม่ต้องไม่ต้องมองว่า วันนี้เป็นวันอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเรามีเวลาที่จะแบบมอบความสุขให้กับคนรอบข้างเราไม่ว่าใครก็ตาม
ก็ทำได้ทุกวันเลยนะครับเป็นตัวอย่างครับ
ก็ใกล้จะถึงวันเกิดเขาแล้วผมก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไร
รถหนึ่งคันอ๋อไม่ใช่ มางานประมูลเลขทะเบียนได้ไหมคะ ล้อเล่นไม่ได้อยากได้อะไรหรอกค่ะ ก็อย่างที่บอก

ก็คืออะไรอร่อยเราก็ไปกินหมดแหละ
ค่ะค่ะฝากเรียนเชิญเลยนะคะยังมีที่ว่างค่ะ ทำไมต้อง

ตรงสายตาเบลล่าก็แอบเขินอยู่นะ
เอาเป็นว่าใกล้เนี่ยจะปีใหม่แล้วเดี๋ยวก็รอดูของขวัญของคู่นี้แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมบอกเลยว่าเป็นปีของทั้งคู่จริง
สถานีต่อไปคนโสดอย่างเราเตรียมใจเอาไว้สถานีต่อไปวันวาเลนไทยค่ะ
คุณก็เตรียมนะคะชักดิ้นชักงอชักตายกันไปเลยแล้วค่ะคุณผู้ชม
รับงานคู่พรีเซนเตอร์คู่แม้ดีไปหมดเลยนะฮะ
น่ารักปีของเขาจริงคู่นี้เวียเบลล่านะคะ